ดูดวงเรื่องของสามราศีที่ดวงดีเรื่องงานแบบชุดไม่อยู่แล้ว
อยากรู้ใช่ไหมว่าจะมีราศีไหนบ้าง
ติดตามกันเลยกับหมอไก่พ่อพาที่นี่
สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ในวันนี้ค่ะหมอไก่จะมาเช็คดวงนะคะ
ราศีที่ดวงดีในเรื่องของการงานแบบเนื้อเนื้อเน้น
ใครมาแข่งก็ต้องแพ้ไปค่ะ
สำหรับราศีผู้โชคดีราศีแรกนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะ

ก็ต้องยกให้ชาวราศีตุลเขาเลยค่ะ
เรียกว่ามงต้องลงแล้วนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานของชาวราศีตุลนะคะ
เรียกได้ว่ามีความโดดเด่นสวนกระแสอย่างมากเลยค่ะ

ชาวราศีตุลต้องพบเจอกับอุปสรรค
เจอกับปัญหาที่ทำให้เหน็ดเหนื่อยท้อใจนะคะ
อุปสรรคปัญหาเหล่านั้นก็กำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
มีความเจริญก้าวหน้าอย่างมาก

สำหรับราศีต่อมาที่ดวงดีไม่แพ้กันนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะ

โดยรวมถือว่าดวงชะตาของคุณในช่วงเดือนนี้

ถึงแม้ว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ
จะยังมีเรื่องมีประเด็นที่ทำให้ชาวราศีมังกร

เพราะว่าดวงชะตาเพิ่งเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีค่ะ
ก็เปรียบเสมือนกับคนที่เจ็บป่วยนะคะแล้วเพิ่งฟื้นไข้ค่ะ
ก็ไม่ได้แปลว่าพอคุณหายเจ็บหายไข้คุณจะดีขึ้นในทันทีนะคะ
แต่ก็ถือว่าดวงการงานดีมีความเจริญก้าวหน้า
เป็นที่น่าพึงพอใจอย่างยิ่งค่ะ
อีกราศีที่ดวงดีในเรื่องของการงานแบบฉุดไม่อยู่แล้วจ้า
คือชาวราศีธนูค่ะ
เรียกได้เต็มปากเลยค่ะว่าดวงชะตา
พลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากนะคะ
อุปสรรคปัญหาที่เป็นเหมือนเมฆหมอกบางตาบางชีวิตของคุณ
ก็จะค่อยคลี่คลายเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
แต่ขอให้ชาวราศีธนูเนี่ยใจเย็นนิดนึงนะคะ
เพราะว่าความสำเร็จเนี่ยจะมาแต่มาทีละเรื่องมาทีละอย่างนะคะ

เพราะพื้นฐานดวงชะตาของชาวราศีธนูเนี่ยเป็นคนธาตุไฟนะคะ
ถึงแม้ว่าจะดูภายนอกเป็นคนใจเย็นแต่ลึกในใจเนี่ย
ก็มีความใจร้อนซ่อนอยู่ข้างในนะคะ
เพราะฉะนั้นขอให้คุณใจเย็นใจร่มค่ะ
เพราะความสำเร็จจะมาแน่แต่มาช้าหน่อยเท่านั้นค่ะ
แบบง่ายๆทำได้จริงทำได้ที่บ้านค่ะ
อย่างแรกนะคะก็คือการปลูกต้นไม้มงคลค่ะ
ในเรื่องของการปลูกต้นไม้มงคลนะคะ
ถือว่าเป็นวิธีการเสริมดวงแบบง่ายแต่ได้ผลจริงนะคะ
ต้นไม้มงคลที่หมอไก่อยากจะแนะนำนะคะ
ต้นแรกก็คือต้นเขย่าเงินค่ะ
หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะ
คือต้นเขย่าเงินค่ะความเชื่อของจีนโบราณนะคะ
เขาเชื่อว่าเวลาที่เราปลูกต้นเขย่าเงินแล้วเนี่ย
เวลาที่เราเขย่าปุ๊บจะมีเงินไหลลงมานะคะ
หรือว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนไทยเนี่ยเขาจะเรียกว่าต้นสุภโชคนะคะ
ต้นไม้ต่อมานะคะที่อยากจะแนะนำมากเลยค่ะ
ก็คือต้นวาสนานะคะเพราะว่าต้นวาสนาค่ะ
คนไทยเนี่ยเขาจะมีความเชื่อนะคะว่าถ้าใครที่ปลูกต้นวาสนาจนออกดอกนะคะ
ก็จะหมายถึงว่าคนคนนั้นจะโชคดีมีวาสนาตลอดไปค่ะ
ส่วนอีกต้นหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือต้นไผ่กวนอิมค่ะ
ไผ่กวนอิ่มนะคะควรที่จะมาวางไว้ในห้องพระหรือว่าวางไว้บนโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ
เพราะว่าจะเป็นต้นไม้ที่ช่วยเสริมในเรื่องของความก้าวหน้าโชคลาภวาสนาได้เป็นอย่างดีค่ะ
ลับอย่างต่อมานะคะก็คือในเรื่องของการทำความสะอาดบ้านค่ะ
จุดที่จะควรจะเน้นมากมากเลยก็คือในบริเวณหน้าบ้านนะคะ
เพราะว่าหน้าบ้านเนี่ยเขาจะเรียกว่าเหม่งตึ้งหมายถึงลานรับโชคนะคะ
แล้วอีกจุดหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะลืมกันไปนะคะก็คือบริเวณแผ่นป้ายเลขที่บ้านนะคะ
หรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่แบบเป็นร้านค้านะคะก็ควรที่จะทำความสะอาดบริเวณป้ายร้านค้าป้ายชื่อร้านของคุณให้สะอาดแบบเอี่ยมๆเลยนะคะ
เพราะว่าการที่คุณเนี่ยทำความสะอาดบ้านรวมไปถึงการทำความสะอาดป้ายเลขที่บ้านหรือว่าป้ายชื่อร้านของคุณนะคะ
ก็จะเป็นการเรียกโชคลาภเรียกทรัพย์ให้เข้ามาในบ้านของคุณหรือร้านค้าของคุณนั่นเองค่ะ
ลับอย่างที่สามนะคะก็คือการวางสิ่งของที่เป็นมงคลเอาไว้บนโต๊ะทำงานค่ะ
เพราะว่าจะเป็นการช่วยดูดโชคดูดลาบดูดโชคดีนะคะเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ
ของที่จะเสริมสิริมงคลของคุณนะคะก็เช่นปีเสียหรือว่าแมวกวักนะคะ
แต่ถ้าสมมุติว่าคุณไม่มีนะคะก็สามารถที่จะปริ้นรูปนะคะเป็นรูปปีเสียหรือว่ารูปแมวกวัก
เอาไว้ที่โต๊ะทำงานก็ได้ผลเช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับราศีอื่นๆนะคะที่ไม่ได้เป็นราศีผู้โชคดีในเรื่องของการงานนะคะในเดือนสิงหาคมนี้ก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะ
คุณสามารถใช้สามเคล็ดลับที่หมอไก่แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ได้เช่นกันค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ